แต่ว่ายังมีเรื่องราวน่ารักของบรรดาสัตว์อีกเยอะเลย
โดยเฉพาะความรักต่างสายพันธุ
ปกติคุณเคยเห็นความรักต่างสายพันธุ์ระหว่างสุนัขกับอะไร

แต่คราวนี้เป็นความรักระหว่างสุนัขกับ

อะไรปล่อยเลย

ปล่อย

นี่คือความรักระหว่างสุนัขกับ ถูกต้อง อึ่งอ่าง อึ่ง

น้องคงจะเหงาเนาะสุนัขคงจะเหงา
เลยก็อยากจะให้อึงอ่างมาเล่นเป็นเพื่อนหน่อย

ที่อยากจะเล่นด้วยก็เลยต้องเอาเท้าเนี่ยตะปบอึงอ่าง

อ่างคงคิดในใจโอ๊ยปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันไปเถอะ

ใช่ค่ะตอนนี้อยากเล่นคือมันไม่ได้กัดมันไม่ได้กินนะ

ฉันคิดว่าเหมือนกับแมวแหละ
ตอนเวลามันเด็กมันเห็นอะไรเคลื่อนไหว

หนีรอดไปได้ค่ะ

ตามธรรมชาตินะคะก็อย่ามาอยู่ใกล้

คงจะเข็ดหลาบไปอีกนานเจ้าหน้าขนนะ

ฉี่ราดเหรอคะตกใจ